ไปดูบรรยากาศการเดินทางออกต่างจังหวัด
ของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งบรรยากาศแบบนี้เนี่ยเมื่อช่วงสงกรานเราไม่เห็นอยู่แล้ว ใช่
เพราะว่าเขาเลื่อนวันหยุดวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงครานไป

แต่นี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับอาจจะไม่หนาแน่นแออัด
เหมือนวันหยุดยาวเวลาช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าสงครานก็จริง
แต่ถือว่าเยอะกว่าปกติในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ใครจะเดินทางข้ามจังหวัดไปจังหวัดไหนก็แล้วแต่
คุณต้องมีใบอนุญาตแห่งเหตุผลหรือความจำเป็น

แล้วก็แต่ละจังหวัดเขาก็จะมีมาตรการที่เข้มงวดเข้มข้น
ขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัด
พอข้ามไปคุณก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน
ชัดสุขแก้วนรงภูมิครับการตำรวจทางหลวง
เปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าตั้งแต่เช้าวันนี้มีรถใช้ถนนหลวงเดินทางออกต่างจังหวัด

จากกรุงเทพเนี่ยมุ่งหน้าสู่ถนนเส้นทางต่างจังหวัด
ซึ่งทางตำรวจทางหลวงก็ทำตามหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วครับ

ถนนเส้นสามศูนย์สี่วังน้ำเขียวมุ่งหน้าจังหวัดนครราชศรีมา
มีรถติดสะสมเป็นบางช่วงโดยเฉพาะจุดขึ้นเขา
เคลื่อนตัวก็ช้าสลับหยุดนิ่งนะครับ
ช่วงเนินกลางดงนี่ก็ช้าหน่อยนะครับ
เพราะว่าถนนมิตรภาพยังมีแนวก่อสร้างในบางจุดอยู่นะครับ
แต่ว่าแต่ละคันเขาก็เดินทางกันไปได้นะครับ
ไม่ได้ถึงขั้นติดขัดหนักหนาสาหัสนะครับ
สักบ่ายก็เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับ
พันตำรวจโทวิศนุคำนวณม่วง
สารวัตรตำรวจทางหลวงนครราชศรีมาบอกว่า
หลังสิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปไม่มีรถติดสะสมแล้วนะฮะ

แต่ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปไม่มีรถติดสะสมแล้วนะครับ
คนใช้เส้นทางนี้ก็ถือว่ามากกว่าปกติ
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ถนนมิตรภาพนี่รถเยอะเลยนะฮะวันนี้นะครับ
ซึ่งประชาชนเองนะครับก็ยังมีไปพักรถตามจุดต่างนะครับ
หลายคนเนี่ยบอกกับตำรวจว่าเดินทางกลับภูมิลำเนา
คือส่วนมากเนี่ยจะเดินทางกลับภูมิลำเนาเนื่องจาก
นายจ้างเลิกจ้างถูกพักงานตกงานนะครับหยุดงาน

เขาก็คงจะมองว่าในช่วงเวลารอยต่อช่วงนี้
ก็ไม่รู้เอ๊ะยังไงไปได้หรือยังหรือยังไปไม่ได้

ก็ถือว่ากลับภูมิลำเนากลับบ้านไปเลยแล้วอยู่ ยาวเลย ใช่
ถ้าต้องไปกักตัวสิบสี่วันก็ไม่มีปัญหา
เพราะว่ายังไงก็จะกลับบ้านอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ทีนี้บางส่วนเนี่ยก็กลับบ้านต่างจังหวัด

แต่ไอ้ขากลับมาเนี่ย เดี๋ยว ค่ะ

ถ้าเกิดว่าเขาใช้ตามราชกิจจานุเบกษาที่ออกมาในวันนี้นะ
ว่าจะต้องมีการมีใบอนุญาต
ในการขออนุญาตเดินทางข้ามจังหวัด
แล้วต้องกลับมาต้องกักตัวสิบสี่วันเนี่ยอันนี้จะยุ่ง
ท่านลองตรวจสอบกันให้ดีนะครับว่าขากลับจะเอายังไงกัน

ส่วนทางเครื่องบินนะครับ สนามบินต่างวันนี้ก็มีคนเยอะขึ้น
กว่าช่วงเวลาโควิดสิบเก้าในช่วงหลายวันที่ผ่านมา
อันนี้คือดอนเมืองนะฮะสนามบินดอนเมือง
มีผู้มาใช้บริการแต่ก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรมาก
เนื่องจากสายการบินในประเทศ เขาก็ไม่ได้เปิดเดินทางทุกเส้นทางเหมือนกับปกติ นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนกแอร์แอร์เอเชียหรือว่าไทยไลออนแอร์นะครับ
วันนี้ที่ดอนเมืองมีเที่ยวบินเข้าออกเจ็ดสิบหกเที่ยวบิน
เป็นขาไปสามสิบแปดเที่ยวบินขากลับสามสิบแปดเที่ยวบินนะฮะ
เพราะว่าที่จะเดินทางเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ย
เขามีมาตรการชะลอการเดินทางอยู่แล้ว เข้ามาก็ต้องกักตัวตามสถานที่ของรัฐเป็นเวลา สิบสี่ วัน
นั้นเขาชัดเจนอยู่แล้วแต่อันนี้เป็นในประเทศนะครับ
แล้ววันนี้เป็นวันแรกด้วยนะครับที่สายการบินในประเทศที่ยังบินในเส้นทางต่างอยู่นะครับ
บังคับใช้มาตรการเข้มงวดสำหรับการเดินทางผู้โดยสารแล้วก็พนักงานบนเครื่องบินด้วย
ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนค่ะนะฮะ
ยกเลิกการบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเครื่อง
แล้วต้องจัดที่นั่งบนเครื่องแบบนั่งแบบเว้นที่เพื่อเว้นระยะห่างกัน

เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ค่าโดยสารเนี่ยแพงขึ้นไปในตัว
เพราะว่าเขาก็ต้องจัดแบบที่เว้นที่เป็นการเว้นที่นะครับ
สอบถามผู้ที่เดินทางในวันนี้นะครับ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าแม้ค่าโดยสารจะแพงขึ้น
แต่ก็แลกมาด้วยความสบายใจและความปลอดภัยจากโควิดสิบเก้า

เราก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่าเขาต้องเว้นตัวเว้นที่นั่งเว้นเบาะ
มันก็ต้องมีราคาที่ปรับเปลี่ยนไปตรงนี้เราต้องเข้าใจ
ถ้าเราจำเป็นต้องเดินทางเราก็ต้องรับสภาพกับตรงนั้นครับ
มีการปกป้องมีการทำความสะอาดนะครับก็คิดว่าไฟล์นี้น่าจะปลอดภัยครับ
นี่ที่ดอนเมืองนะครับส่วนที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ไปดูสักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้การเดินทางขาออกในประเทศเนี่ยก็ถือว่าเงียบเหงา
เงียบเหงากว่าดอนเมืองเยอะค่ะนะอ่า
เนื่องจากมีสายการบินให้บริการเพียงหนึ่งสายการบิน
คือไทยเวียดเจ็ตนะฮะเขาก็จะออกสี่เที่ยวบินนะครับ
ผู้โดยสารวันนี้มีประมาณสัก แปดสิบ คนต่อเที่ยวบิน นะฮะ
ส่วนสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิดสองนะครับ
ที่เดินทางด้วยรถโดยสารวันนี้ก็เหงาแล้วฮะ
จะหยุดยาวสี่วันนะครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องของมาตรการ
ในการคุมเข้มการเดินทางออกต่างจังหวัด
แต่ตอนนี้ที่หมอชิดสองเนี่ยพื้นที่กว่าร้อยละเก้าสิบ
ปิดให้บริการชั่วคราวพรกรฉุกเฉิน
ห้ามเดินรถเส้นทางเกินกว่าสามร้อยกิโลเมตร
จนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ทำให้บริษัทขนส่งจำกัด
หรือบขศ หยุดการเดินรถไปหลายสายเลยนี่นะฮะ
เกินกว่าสามร้อยกิโลเมตรเนี่ยทางบขศเขาเดินรถข้ามจังหวัด